ก็คือเกี่ยวกับพูดถึงยอดผู้ที่ ติดเชื้อ

ก็คือทำงานหนักมากสำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
พยายามจะเอาผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า

แล้วแดดร้อนมากให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ

ใช่ค่ะก็ต้องทำเต็มความสามารถแล้วค่ะ

หลายคนอยากช่วยบุคลากรทางการแพทย์
แต่ว่าเราทำไม่ได้ไง

เอาแบบเต็มยศเพื่อให้ตัวเขาเองเนี่ย
มีความปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะคะ
แต่ทีนี้เอาพูดกันตรงหน้าที่นี้
คือคุณหมอต้องอยู่ในอาคารนะคะ

แต่ว่าต้องออกมาเอาผู้ป่วยเข้าไปรักษาต่อในอาคาร
และผู้ป่วยรายนี้มีน้ำหนักมากถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัมค่ะ
ทั้งยกทั้งลากท่ามกลางแดดที่ร้อนจัดเนี่ยนะคะ
ในเวลาต่อมามีแพทย์หญิงในโรงพยาบาลบ้านแพ้วออกมาโพสต์ค่ะ
เล่าถึงคลิปนี้บอกว่าผู้ป่วยในคลิปเป็นผู้ป่วย
ที่มีน้ำหนักมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ถูกส่งมารักษาต่อที่โรงพยาบาลบ้านแพ้ว
ตอนที่เคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากรถพยาบาล
ปรากฏว่าเตียงแคปซูลคนไข้ล้อไม่กลาง

ด้วยความที่คนไข้มีน้ำหนักมาก
สภาพอากาศร้อนจัดยกไม่ไหวค่ะ
เจ้าหน้าที่หนึ่งคนเป็นลมเลยนะคะ
ก็ต้องออกมาช่วยจนสำเร็จ

หนึ่งในโฉมหน้าทีมมนุษย์หมี
เป็นคุณหมอนะคะเนี่ยคุณหมอท่านนี้แพทย์หญิงค่ะ
อยู่อีกหนึ่งโรงพยาบาล
ซึ่งเป็นคนที่มาส่งผู้ป่วยรายนี้

ซึ่งสภาพคุณหมอหลังจากที่ถอดชุดออก
ชุ่มค่ะนึกว่าอาบน้ำมาแต่เหงื่อทั้งนั้นเลย

ค่ะแต่คุณหมอก็บอกสู้ตายค่ะ

ส่งกำลังใจบุคลากรทางการแพทย์

เพราะว่าชาวเน็ตเขาให้กำลังใจหลังจากที่นายแพทย์อารักษ์

การทำงานของพยาบาลในหอผู้ป่วยโควิด

ทำต่อเนื่องไม่มีวันหยุด

ไม่มีการผลัดเปลี่ยนระหว่างทางด้วย

ทุกคนต้องทำงานต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย
คุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบสี่ วันจนกว่าจะครบกะ สิบสี่ วันที่กำหนดไว้ เว้นแต่จะมีเหตุจำเป็นนะคะ
จึงเห็นภาพการพัก นอน งีบ หลับ แล้วก็ผลัดกันทำแบบนี้ในแต่ละวัน
เพราะไม่ได้มีเวลานอนแบบชัดเจนแม้ว่าจะสามารถติดตามอาการผู้ป่วยได้จากกล้องวงจรปิด
แต่บุคลากรทางการแพทย์บอกว่าขอไปติดตามอาการใกล้ๆจะได้รู้จะได้พูดคุยกับผู้ป่วย
เพราะว่าแต่ละคนบางคนนะมีอาการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเร็วมาก
เมื่อสักครู่นี้นั่งหลับบนพื้นบ้างหลับบนโต๊ะทำงานบ้าง
พอครบสิบสี่วันอ๋อกลับบ้านได้เลยเหรอเปล่าค่ะ
ก็ต้องกักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกอะค่ะใช่พอกักตัวแล้วตรวจเอาไม่พบเชื้อ
วนออกมากลับมาทำงานใหม่ต่อใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ
ให้กำลังใจคุณหมอคุณพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะ
หลังจากโพสต์นี้เผยแพร่ออกไปมีคนแสดงความคิดเห็นค่ะ
ส่วนใหญ่ชื่นชมนะคะให้กำลังใจทีมแพทย์ทุกคนที่ทุ่มเททำงาน
และขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้โดยเร็วและผ่านไปด้วยกันนะคะ
ส่วนวิธีการที่ให้กำลังใจดีที่สุดเลยคือการกาดไม่ตกค่ะ
ต้องดูแลตัวเองคุณจะได้ไม่ป่วย
พอป่วยเนี่ยคุณหมอก็จะต้องมารักษาคุณเขาก็ทำงานหนักไง
คือถ้าเราอยากที่จะลดภาระให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์
เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีรักษาตัวเองให้ดีป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดกันละกันนะคะ